เพราะว่าไม่งั้นเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคนได้
นี่ขนาดเกิดขึ้นกับลิงนะยังสะเทือนใจเลยอะ
ลิงโดนไฟรั่วแล้วดูสิสภาพมันอยู่อย่างนี้
นี่คือมันตายแล้วนะดอมคุณผู้ชม สายไฟเลยอะ

เนี่ยชาวบ้านเขาก็เห็นภาพนี้แล้วเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ลิงตัวแรกนะ
ที่เจอแบบนี้นี่เป็นตัวที่สามแล้วอะ
มันถูกไฟช็อตนะคะห้อยอยู่แบบนี้
เสาไฟมือกับขามันเนี่ย
อยู่ที่สายไฟเสาไฟอยู่ริมถนน

แล้วใครไปเห็นภาพนี้นะมันน่าสงสารอะ
ปกติลิงลมก็ไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ทำอันตรายคนหรอก
ชาวบ้านเขาบอกว่าลิงคงไต่มาตามสายไฟ
แล้วคงจะไฟรั่วพอหลังจากนั้นพอไฟรั่วแล้วมือมันไปโดนพอดี
ก็เนี่ยโดนไฟช็อตอยู่แบบนี้เลยนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีลิงลมสองตัวน่ะ
ที่โดนช็อตตายมาสองตัวเพราะว่าไฟรั่วเหมือนกัน
ยังไม่ได้ทันแก้ไขเลยมาเจอตัวนี้อีก
ก็อยากให้หน่วยงานมาช่วยหน่อย
เร่งแก้ไขเรื่องไฟรั่วหน่อยเพราะว่าต่อไปอะ
อาจจะไม่ใช่ลิงตัวที่สี่แล้วอาจจะเป็นคนก็ได้ไง
อันนี้อันตรายมากเลยนะคะ
เพราะว่าจุดตรงนี้ที่ไฟมันรั่วมันอยู่กลางชุมชนด้วยค่ะ

ตัวที่สามแล้วนะต้องดูหน่อยนะครับเรื่องของลิง